คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
เราเจอกันแบบนี้ทุกอาทิตย์ค่ะเป็นยังไงกันบ้าง
ชีวิตเคลื่อนตัวไปทางไหนแล้วเผลอแป๊บเดียวค่ะ
เราเข้าสู่ปีใหม่โอ้เดือนนี้เดือนที่สามแล้วนะคะ
นักสู้อย่างพวกเราทุกคนยังสู้กันไหวใช่ไหมเอ่ย
ขอให้เดินหน้าต่อไปเรื่อยนะคะฝันให้ไกลไปให้ถึงแล้วรู้สึกเหนื่อย
ฝันให้ใกล้แล้วไปให้ได้ก่อนรอดทีละวันเดี๋ยวก็รอดทุกวันนะคะ
ดูคำถามที่คุณส่งมาในวันนี้ซิอันนี้ส่งมาบอกว่า
สวัสดีค่ะพี่อ้อยคะปัจจุบันหนูกับแฟนคบกันมาห้าปีแล้วนะคะ
เราเคยเช่าห้องเล็กอยู่ด้วยกันจนกระทั่งเมื่อสองปีที่ผ่านมา
แฟนชวนหนูขยับขยายที่พักจากห้องเล็กไปเช่าบ้านอยู่ด้วยกัน
จากแม่กับน้องเขาจะขอย้ายมาอยู่ด้วย
เพราะว่าบ้านที่ต่างจังหวัดมีปัญหาเรื่องการหนีหนี้
ประจวบกับน้องสาวกำลังจะเข้าเรียนมหาวิทยาลัยที่กรุงเทพ
ก็เลยจำเป็นต้องย้ายมาอยู่กับลูกชายคนโตก็คือแฟนหนูนี่แหละค่ะ
จริงเราได้กลิ่นไม่ดีตั้งแต่รู้ว่ายายเพราะหนีหนี้แล้ว
ใช่พี่อ้อยก็จากเรื่องนี้แหละว่าหนีหนี้อะไรใช้เงินยังไงนะ
แต่ก็สงสารแฟนค่ะตลอดเวลาที่คบกัน
หนูรู้มาตลอดว่าแฟนต้องส่งเงินให้แม่รวมถึงใช้หนี้ให้ทุกเดือน
ส่งเสียน้องเรียนด้วยแถมยังต้องจ่ายค่าเช่าบ้านที่ต่างจังหวัดให้แม่อีก
ถ้าได้มาอยู่รวมกันแฟนก็จะได้ลดค่าใช้จ่ายของเขาลงได้บ้าง
รวมถึงถือว่าหนูได้ปรับตัวในการอยู่กับแม่กับน้องเขาไปด้วยในเวลาเดียวกัน
หลังจากนั้นค่ะหนูกับแฟนจับเข่าคุยกันเรื่องที่แต่ละคนมีค่าใช้จ่าย
ดูซิเธอต้องจ่ายอะไรบ้างฉันต้องจ่ายอะไรบ้าง
เห็นเงินที่เขาส่งไปที่บ้านหนูนี่ช็อกเลยคือเยอะมาก
หนูเลยบอกเขาว่าหนูมีเงินพอที่จะจ่ายค่าบ้าน เจ็ดพัน บาทต่อเดือนนะเดี๋ยวหนูจ่ายค่าบ้านเองส่วนแฟนก็ออกค่าน้ำค่าไฟ
แล้วก็ค่าใช้จ่ายทางบ้านของเธอไป ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยหนูช่วยเหลือค่าใช้จ่ายทางบ้านเขาแทบทุกเดือน เพราะเขาเองก็หาเงินไม่ทั
เดียวแทนโอ้ยุคนี้นะคะพูดจริงนะเงินทองกับเรื่องของหัวใจ
มันแทบจะผสมกลมกลืนกันแทบจะแยกไม่ออกอะค่ะ
ใครจะทำได้เนอะแฟนเราเราก็รักเขากำลังเหนื่อยหนักเรื่องของการใช้เงิน
เราก็จำเป็นต้องช่วยอันนี้คือเรื่องปกติ

ไม่นานเราก็ได้บ้านเช่าหลังเล็กๆสองชั้นในราคา เจ็ดพัน บาทอย่างที่ตั้งใจไว้
แม่กับน้องสาวก็ย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันตั้งแต่วันแรกที่เข้าบ้าน
หนูเองเพิ่งเคยเจอกับแม่เขาครั้งแรกพอเจอปั๊บก็ต้องอยู่ด้วยกันเลย
เราก็พยายามชวนคุยและก็เป็นกันเองจะได้ไม่ต้องเกรงกันไปหมด
แม่กับน้องแฟนจองห้องข้างบนคนละห้อง ส่วนหนูอยู่ห้องด้านล่างกับแฟน
เข้าออกบ้านมันก็สะดวกดีหลังจากมาอยู่ร่วมกันกับแม่แฟน
หนูพอดูออกนะคะว่าแม่ไม่ค่อยชอบหนูเท่าไหร่เขามองว่าหนูมาอยู่กับผู้ชายก่อนแต่ง
อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งคือเข้าใจนะคะว่ายุคสมัยนี้เนี่ย
เราสามารถจะไปอยู่ด้วยกันได้เร็วหรือว่ายังไม่ทันแต่งงานก็เข้าไปอยู่ด้วยกันแล้ว
แต่เราก็ห้ามผู้ใหญ่มองเรื่องแบบนี้ในอีกมุมหนึ่งไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะ
แฟนก็เริ่มรู้สึกว่ายังไม่ทันแต่งเลยมาอยู่ด้วยกันทำไมตอนนี้
ซึ่งบางทีเขาก็มองว่าหนูเองดูแรงดูแรด แล้วเขาก็เอาไปเมาด้วยนะคะว่าเฮ้ย
หนูเนี่ยดูแรดเนอะไปเมาให้กับน้องชายคนเล็กฟังนะคะ
คราวนี้ปัญหามันก็เลยเริ่มเกิดขึ้นเพราะหนูเริ่มมีอคติแล้วค่ะ
แม่เคยบ่นกับแฟนหนูว่าทำไมกลางคืนหนูอยู่ไม่ติดบ้าน
กลางวันก็นอนไม่ช่วยทำงานบ้านเอาเปรียบคนที่ตื่น
แต่พี่อ้อยคะหนูออกไปทำงานหาเงินเนาะก็เพื่อหาเงินมาจ่ายค่าภาระต่าง
นึกในใจว่าก็บ้านที่แม่อยู่เนี่ยก็เงินที่หนูหายออกไปทำงานนี่แหละ
ดังนั้นเวลาแม่พูดเหน็บหนูก็พยายามเงียบส่วนแฟนหนูก็แก้ให้หนูอยู่บ่อย
และนี่ก็คงเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่แม่แฟนยิ่งไม่ชอบหนูเข้าไปอีก เรื่องมันไม่จบเท่านี้ค่ะ เมื่อครึ่งปีที่ผ่านมาน้าสาวและลูกชายเขามีปัญหาการเงิน เขาก็
แม่มาอยู่ในบ้าน โอ้ยตายแล้วน้องคะ แม่ก็ให้มาอยู่โดยไม่ถามความเห็นหรือขอแฟนหนูหรือขอหนูเลย
กลับมาบ้านก็มีข้าวของรองเท้าเกยหน้าบ้านเรียบร้อย
เรื่องนี้หนูไม่โอเคเลยค่ะพี่อ้อยคะถ้ามาอาศัยอยู่ชั่วคราวยังพอรับได้
แต่นี่มาอยู่เหมือนจะถาวรหนูก็บอกกับแฟนให้ไปคุยเรื่องนี้กับแม่หน่อยได้ไหม
เพราะถ้าเป็นแบบนี้มันเหมือนเราเพิ่มภาระนะและเหมือนหนูเช่าบ้านให้เครือญาติเขามาอยู่
แถมอยู่และยังทำตัวเป็นเจ้าของบ้านแบบนี้หนูไม่โอเคเลย
แฟนก็เลยไปคุยค่ะแต่โดนแม่ด่ากลับว่า นี่นะมึงนะเขาหนีร้อนมาพึ่งเย็น
ทำไมต้องใจจืดใจดำด้วย แต่พี่อ้อยคะ ถ้ามาอยู่โดยไม่สร้างความลำบาก
หนูก็ไม่ใจดำหรอกนะ แต่นี่ลูกเขาเปิดคอมทั้งวันทั้งคืน กลับมาตีสี่
หนูยังเห็นเขาเล่นคอมอยู่เลยค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารของใช้ต่างในบ้าน
กับแฟนต้องจ่ายเพิ่มขึ้นมันสร้างความเครียดให้แฟนมาก
บางเดือนค่าไฟสูงมากค่ะแฟนก็ขอหนูว่าให้หนูออกไปก่อนนะเพราะเขาไม่พอจ่ายจริงๆ
หลังจากหนูทนดูพฤติกรรมมาสักพักหนูทนไม่ไหวค่ะบ่นลูกชายน้าไป
กลายเป็นว่าแม่แฟนได้ยินก็ออกตัวแทนตวาดใส่หนูว่าอย่ามายุ่ง
ซึ่งหนูก็เถียงว่าต้องยุ่งเพราะค่าข้าวของเครื่องใช้หนูออกเงินไป
ทำไมหนูจะยุ่งไม่ได้เราก็ทะเลาะกันใหญ่โตค่ะ
หนูโดนด่าว่านิสัยเสียใจแคบอยากจะเป็นครอบครัวเดียวกัน
แต่ไม่มีน้ำใจก็อยู่ด้วยกันไม่ได้และยังบอกว่าหนูเห็นแก่ตัว
ฟังแล้วหนูงงมากเลยค่ะคำว่าเห็นแก่ตัวควรใช้กับหนูเหรอคะพี่
แฟนหนูก็ไม่ได้อยู่เฉยนะคะพยายามหาทางแก้
หาห้องเช่าให้น้าแต่แม่ไม่ยอมให้น้าย้ายออก
แฟนหนูก็ทำอะไรไม่ได้ พูดมากไปแม่ก็ด่าว่าเนรคุณอกตัญญู
กับแฟนเราอยู่กันมานานผ่านปัญหากันมาเยอะ
แต่ตอนนี้หนูไม่รู้ว่าหนูจะหมดความอดทนเพราะญาติเขาเมื่อไหร่
ถ้าเป็นพี่อ้อยจะแก้ปัญหานี้ยังไงดีคะเห็นหน้าแม่หนูอดทะเลาะด้วยไม่ได้
ตอนนี้พูดได้เต็มปากเลยว่าหนูเกลียดแม่แฟนมาก
ใจเย็นค่ะน้องใจเย็นก่อนนะเข้าใจว่าปัญหาที่น้องเจอมันไม่ง่าย
เรารักแฟนเราแต่นั่นก็ครอบครัวเขานะคะ
จะไปเปลี่ยนแม่เขาคงยากอะแต่ถ้าอยากเดินหน้าต่อ
น้องต้องจับเข่าคุยกับแฟนอีกทีว่าตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นในบ้านคืออะไร
ค่าใช้จ่ายมากเท่าไหร่รายรับขนาดไหน
เราจะดูแลทุกชีวิตให้อยู่ได้อีกนานแค่ไหน
ตอนนี้เนี่ยเหมือนทุกคนอยู่ในโลกคู่ขนานนะคะใช้ชีวิตอย่างสบาย
แล้วทำให้คนที่พอจะหาเงินได้เริ่มเหนื่อยจนท้อใจอะค่ะ
เราช่วยใครไม่ได้นะถ้าไม่มีพลังมากพอ
เราก็มีแค่สองมือนะคะจะอุ้มคนได้สักกี่คนแฟนเรา
ต้องเป็นทั้งผู้นำและต้องเป็นทั้งคนที่เราฝากความหวัง
ไว้ได้ด้วยนะคะไหนลองนั่งคุยกันซิคุยกันกับแฟนก่อนว่า
ในที่สุดแล้วตอนนี้เราไหวกันแค่ไหน คราวนี้คุยกับทั้ง
น้าทั้งแม่และทุกคนในบ้านค่ะบอกเขาตามตรงว่าเราจะอยู่กันแบบนี้ได้อีกนานแค่ไหนตามพละกำลังที่มีของเรา และพี่มองว่าไม่ใช่หนูเป็นคนพูดด้วยแฟนหนูต่างหากควรเป็นคนสื่อสารนะคะและที่สำคัญแฟนหนูควรเป็นคน
เนี่ยแฟนผมนะยังไม่ได้เป็นภรรยาด้วยซ้ำยังต้องแบกภาระของบ้านเราขนาดนี้
ผมขอโทษทุกคนที่ไม่สามารถทำให้ทุกคนได้อยู่อย่างสุขสบายในยุคโควิดแบบนี้
ยังโชคดีที่แฟนผมช่วยอยู่ แค่อยากบอกให้แต่ละคนช่วยกันประหยัดนะครับ
ถ้าใครพอจะช่วยหาเงินได้บ้างช่วยกันได้บ้างสักนิดก็ยังดี
จะขายของออนไลน์หรืออะไรก็ได้คุณแม่ของคุณน้ามีฝีมือในการทำกับข้าวทำขนมไหม
น้ำพริกได้ไหมทำอะไรยังไงบ้างที่เราจะสามารถขายได้ทางโซเชียล
ถ้าเรายังหาเงินได้แค่นี้อีกไม่นานผมคงไม่ไหวกับการเช่าบ้านหลังนี้
เราไม่มีค่าเช่าแน่ทุกคนลำบากในช่วงนี้ครับ
ผมเองก็ลำบากทุกคนก็ลำบากผมเลยอยากจะขอแจ้งสิ่งที่เป็นอยู่นะตอนนี้
ไม่ต้องไปทะเลาะกับใครให้เสียเวลาค่ะแค่บอกถึงปัญหาที่เกิดขึ้น
ดีกว่าที่ทุกคนยังใช้ชีวิตสุขสบายแต่คนที่เกือบตายคือคนหาเงิน
หรือบางทีนะคะขั้นสุดของปัญหานี้ก็ต้องดราม่ากันบ้างเนาะ
เช่นการพูดคุยกันถึงเรื่องการคืนบ้านจะไม่เช่าแล้วนะ
หรือแม้แต่ถ้าแฟนผมไม่ไหวเขาอาจต้องกลับไปอยู่บ้านเขา
นู่นนี่ต่างนานาให้ทุกคนรู้สึกถึงความไม่มั่นคงปลอดภัย
ให้กลายเป็นทุกข์ของทุกคนบ้างอะค่ะไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าจะพึ่งสามัญสำนึก
พูดตรงๆนะคะน้องคะบางคนหายากจริงๆเราหลีกเลี่ยงการปะทะค่ะ
มีอะไรให้แฟนน้องเป็นคนพูด คนคุยต้องเป็นแฟนเรา
คือเรานะพูดตรงค่ะพูดไปก็ยังไงก็คนอื่น
คิดแบบนี้จริงนะต่อให้เป็นสะพ้ายแต่ยังไงก็ไม่เหมือนลูกชายเขา
เขาเป็นคนในครอบครัวค่ะไม่ว่าเราจะพูดยังไงอะไรก็ผิด
ควรพูดว่าเราดีไม่ได้สิควรจะให้คนอื่นพูดมากกว่า
เดี๋ยวหาว่าเราอวยตัวเองนะคะทั้งที่เราเสียสละกันขนาดนี้
คราวนี้ลูกชายเขาคือคนที่ไปสื่อสารเราถึงต้องคุยกับแฟนเราดีๆก่อนนะคะ
ยิ่งตอนนี้นะน้องอคติไปแล้วไม่ชอบแม่เขาไปแล้วอะ
จะยิ่งทำให้ในบ้านมันร้อนละอุ ครอบครัวที่สร้างเขา
ไม่ชอบครอบครัวที่เขาสร้างคนกลางเหนื่อยที่สุดค่ะ
และคนที่ทุกข์หนักคือแฟนเราใช่ไหมนั่นก็แม่นี่ก็แฟน
ถ้าจะให้เขาทิ้งแม่มาเลือกเรา ไม่ใช่สิเป็นลูกอกตัญญูก็ไม่น่ารัก
ขนาดแม่เขาเขายังทิ้งวันหนึ่งจะทิ้งฉันไหมนะเราก็คิดได้
แต่ถ้าเขาเลือกแต่เอาใจแม่จนไม่สงสารเรา
แสดงว่าเขาก็ไม่ได้เป็นผู้นำมากพอนะคะที่ มันอาจจะเป็นโจทย์หนึ่งก็ได้นะคะ
ที่เราลองใช้โจทย์นี้เนี่ยพิสูจน์ใจเขาดูอีกตั้ง
ว่าเราฝากความหวังในการเป็นผู้นำครอบครัวของเราไว้ได้จริงๆไหม
รักกันช่วยกันได้นะคะแต่อย่าให้การช่วยนั้น
มันเปลี่ยนจากน้ำใจเป็นหน้าที่อะค่ะถามว่ามันต่างกันยังไง
มันต่างกันตรงนี้คือถ้าเป็นน้ำใจพี่อ้อยว่าเราต้องเห็นความชื่นใจของผู้รับบ้าง
ความขอบคุณที่การเป็นผู้รับของเขาชื่นใจจังเลยและขอบคุณเราจังเลยที่เป็นผู้ให้
แต่ถ้าคิดว่าเป็นหน้าที่มันจะกลายเป็นว่าทำดีเสมอตัว
แต่ถ้าให้ได้น้อยกว่าเดิมจะดูเป็นความผิดมากมายของเรา
โควิดชีวิตต้องดิ้นทั้งนั้นค่ะไม่มีใครสบายหรอก
เหนื่อยมากเหนื่อยน้อยต่างกันไปแต่ไม่มีใครไม่เหนื่อย
การดูแลครอบครัวคือความเต็มใจ แต่ครอบครัวก็ต้องเข้าใจในความเป็นไปของโลก
ทุกคนล้วนลำบากนะและต้องช่วยกันประหยัด
ไม่อย่างนั้นค่ะความเครียดของการพยายามหาตังค์
จะพังความสัมพันธ์ของคนสองคนเพราะมันมีแรงกดดันเข้ามาเยอะไงคะ
คนรอบข้างถ้าลดความเกลียดแม่แฟนได้บ้าง
พี่ก็อยากให้ลดลงนะอย่างน้อยที่สุดค่ะ

คือไม่ต้องถึงขั้นรักแม่เขามากเหมือนเป็นแม่เรา
เพราะเข้าใจหัวใจน้องว่าบางทีน้องเจอความกดดันมาเยอะ

ถ้าบังเอิญแม่เขาไม่ได้น่ารักขนาดนั้น
เราก็แค่พอจะอยู่ด้วยกันได้อย่างสันติ
อย่างน้อยก็ทำเพื่อคนกลางซึ่งคือแฟนเราไงคะน้อง
คนทุกคนมีมรดกที่ไม่ได้เลือกคือครอบครัวค่ะ
ลืมตาดูโลกขึ้นมาเขาหรือเราก็มีครอบครัวนี้เป็นสมบัติละ
เปลี่ยนก็ไม่ได้แค่ปรับใจให้อยู่ด้วยกันได้อย่างสันติ

ไม่งั้นคนที่น่าสงสารมากที่สุดคือแฟนเรา

ที่เราจะต่อสู้ไม่ได้ต่อสู้เพื่อใคร
ต่อสู้เพื่อคนที่เรารักไงนะคะ

เรื่องราวแบบนี้มันไม่สามารถหายไปได้หรือแก้ได้ในวันสองวัน
ยังไงก็ต้องใช้เวลาค่อยปรับค่อยเปลี่ยนกันไป

แต่อย่างน้อยการสื่อสารคือเรื่องสำคัญ
คุยกันดีพูดกันดี
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามพูดกันไปแล้วเริ่มขึ้นอารมณ์เริ่มขึ้น ไม่มีผลดีต่อใครเลยค่ะใจเย็นๆหลีกเลี่ยงการปะทะเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นเรื่องที่ต้องสื่อสารลองให้แฟนเป็นคนสื่อสารก่อนนะ

จะได้ไม่มีข้อกังขาใดกับการต่อสู้
เพื่อการรักษาความสัมพันธ์ของเรากับแฟน
ผ่านการอดทนจากบรรดาญาติญาติญาติของเขา

ชีวิตวันนี้ลำบากมากมายขนาดไหน

และคิดว่าน่าจะเป็นวิธีคิดให้กับหลายคน
ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ความกดดันเยอะมากค่ะ

ง่ายเหลือเกินที่เราจะทำร้ายจิตใจคนที่เรารัก

ถอยไปตั้งหลักก่อนได้ก็ยังดีนะคะ

ฟังกันได้ในเว็บไซต์ของไทยรัฐออนไลน์

เล่าสู่กันฟังถึงความอ่อนแอ

ขอบคุณมากที่สุดนะคะ สวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไร
ใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจ